แต่ว่าตอนนี้จะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำสหรัฐแน่นอน
แต่ว่ามาเลเซียเองจะกระทบอย่างไรต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไร
ต้องมีการรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างครับ
เป็นรองประธานเจ้าที่บริหารบางกอกแบงค์เบอร์
สำนักงานใหญ่ประเทศมาเลเซียมีคำแนะนำมาฝากกันนะครับ
สวัสดีครับ ครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาค่าเงินริงกิตของมาเลเซียอ่อนค่าลงไปพอสมควร สวัสดีครับ
กระทบกับเรื่องของการค้าการลงทุนของมาเลเซียอย่างไรบ้างไหมครับ
นี้จริงๆแล้วเนี่ยจากวันนั้นเนี่ยอ่อนตัวประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจาก
หลายๆคนเนี่ยเขาเอ่อเขาถอนเงินออกจากประเทศมาเลเซียนะครับ
ก็เลยส่งค่าให้ทำให้มันอ่อนลง
ซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการที่ทางโดนัลด์ทรัมป์เองก็พูดว่า
ก็คือนะครับก็เลยทุกคนก็เลยถอนถอน

ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากรายงานโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยก็มองว่า
เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะอาจจะอ่อนตัวลงไปอีกนะฮะ
ที่เขามองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปด ริงกิตต่อเหรียญสหรัฐ ครับ ครับ ครับ
แน่นอนการที่ทรัมป์ได้เป็นว่าที่ผู้นำคนใหม่

จะกระทบกับแผนการลงทุนของมาเลเซียยังไงบ้างไหมครับ

ซึ่งหลายๆคนก็มองถ้าเราดูชาติเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ชาติด้วยกันนะฮะ
รวมทั้งญี่ปุ่นมีมาเลเซียชิลลี่ต่างๆนานา
แต่ว่าอันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยทางผู้นำมาเลก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่

แต่ว่าถ้าเรามองเนี่ยฮะมาเลเซียเองเนี่ยทางผู้นำซึ่งก็คือ
จีนก็เป็นคู่ค้าหลักของของมาเลเหมือนกัน
ก็อาจจะดูไปทางนี้ว่าจะจะทำการค้ามากขึ้นกับทางจีนครับ
ทิศทางเศรษฐกิจของมาเลเซียปีหน้าปี หกสิบ จะเป็นอย่างไร
อุตสาหกรรมไหนโดดเด่นแล้วก็เป็นโอกาสให้กับนักลงทุนของประเทศไทยบ้างครับ
ปีหน้าก็มองว่าอาจจะเติบโตนิดหน่อยนะอยู่ที่ประมาณ
หลักเนี่ยมาเลเซียถ้าทุกผู้ชมทราบก็รู้ว่าที่นี่เนี่ย
นอกเหนือจากนี้นะครับผมมองว่าอุตสาหกรรมที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ
อุตสาหกรรมอาหารฮา ลาลก็คือเพราะว่าที่มาเลเนี่ยมีประชากรเป็นมุสลิม ครับ
อันนี้ก็ เป็นอีกอย่างนึงที่น่าสนใจครับ อืมครับครับ
ก็เป็นโอกาสให้กับคนไทยจะไปลงทุนที่มาเลเซียคือกลุ่มนี้น่าสนใจมากที่สุดอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมฮะถูกต้องครับ

ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณจริวิทย์มากนะครับ

คุณจีรวิทย์สุพัฒนากุลครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบางกอกแบงก์เบอร์หาดครับ
สำนักงานใหญ่ประเทศมาเลเซียก็เป็นคำแนะนำนะครับ
กลุ่มของอาหารฮาราวยังคงเป็นอุตสาหกรรมที่น่าลงทุนที่ประเทศมาเลเซีย
แต่ว่าก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปครับ